ดูดูนะถ่ายถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้ เฮ้ย เฮ้ย

ใช่ไม่ใช่ คือ พี่สิพี่ ศิระคุณเฮ้ย คุณเป็นนักเลงไม่

ไม่ ด่าผม ท่านผู้ สสผู้ทรงเกียรติ

ตำรวจมาหน่อย ตำรวจมาหน่อยเร็ว

ไม่ไม่โพสต์ ใหม่แล้วเพราะ ว่ามันมีคน แคปอยู่คนแคปไว้หมดแล้ว เออ ก็โพสต์ใหม่ดิ นะโพสต์ใหม่ ไอ้ดูดู
นะถ่ายถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้

จับตัวผมไม่ได้ คุณเฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ คือ พี่สิทธิ์พี่ สิทธิ์

ไม่ด่าผมเห รอ ตำรวจมาหน่อยตำรวจมาหน่อยเร็วมาจับอันธพาลหน่อย เรียกตำรวจมาตำรวจมาจับอันธพาลหน่อย มา มาเร็ว จับอันธพาลหน่อย มา นะ นี่แหละครับผู้แทนผู้ มาจับดิ
ทรงเกียรติ มาหาเรื่อง นี่สภานะ สภานะ ลงประตูลงนะครับ

ว่านี่คือฟ้องประชาชน

แล้ว ทำไมเวลาพูดไม่

ทำไม เวลาทำไมเวลา พูดอย่างนี้ ไปไป ไปไปทำหน้าที่คุณ
ทำไมเวลาพูดใน คลิป ใครเป็นคนเริ่ม คำแรกที่คุณ

ใครเป็นคนเริ่ม ใครเป็นคนเริ่ม ไม่ต้องมาพูดกับผม

นะจับภาพไว้

ประธานต้องรับผิดชอบนะครับ มีการ เดินเข้ามาก่อกวนนะ เดินเข้ามาหาเรื่องผมนะ สังคมดู
นะ ผมมาจากการเลือกตั้ง นะ ผมใช้วาจาสุภาพนะ นะครับ ผมไม่เป็นนักเลง
ผมวันทุกวันผมทำงานให้ประชาชนพยุงความยุติธรรมแก้ปัญหาให้ประชาชนทุกวันนะ
ผลงานผมออกไป อย่างชัดเจนมากกว่าคณะอื่นด้วยซ้ำ นะ
และ ผมเนี่ยตั้งใจจะมาเป็นผู้แทนราษฎร ไม่ได้ต้องการมาเป็นนักเลงที่นี่ ไม่ต้องการมา มาก่อกวนใครนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมให้สังคมดูให้ให้ประชาชนดู
ต่อไปนี้การเดินเข้าออกสภา ต้องดูแลความปลอดภัยกันขนาดไหน
ผมเป็นผู้แทนราษฎรผมโดนตามรังควานโดนคุกคาม
นะคุกคาม นี่คือการคุกคามการทำหน้าที่ของ ผู้แทนราษฎรในรัฐสภา
นะครับ แล้วประชาชนจะพึ่งหวัง กับสภาผู้แทนราษฎรได้ยังไง นะครับ
หน้าที่คนมาร้องเรียนให้ผมแก้ปัญหา
เต็มไปหมดนะครับแต่มีคนมาคุกคามผม นะครับพฤติกรรมอย่างนี้
ท่านประธานชวนต้องรับผิดชอบท่านประธานชวนต้องลงมาดู
นะครับ อะพี่เต้อะไปหา พี่เต้ ติดต่อต่อ มา เจอกันครั้ง แรก อืม ก็ไม่มี อะไร เขาเป็นคนเริ่มก่อนนี้ ถูกปะ
แทนที่จะมีสำนึกขอโทษขอโพยก็ไม่มี
พี่ลูกผู้ชายฆ่าได้หยามไม่ได้
คนเรามันต้องมีสำนึกอะถูกป่ะทำอะไรผิดต้องมีสำนึก
เป็นลูกผู้ชายทำผิดต้องรู้จักขอโทษ

ที่พูดไปเนี่ยได้คิดหรือเปล่า

คือในเมื่อตำหนิแล้วเนี่ย